การแข่งขันส้มตำลีลาที่จังหวัดสุรินทร์หน่อย
ดูสิว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน
โอ้คุณพี่
โอ้คุณพี่ตีลังกาขนาดนี้เอายาหม่องไหมล่ะจ๊ะพี่จ๋า

แบบโอ้โหไม่มีใครยอมกันเลยคุณดูนี่
ควงกันไปควงสากควงคกโยนคกโยนสาก
นี่คือบรรยากาศการแข่งขันส้มตำลีลา
ภายในงานเทศกาลนุ่งไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึม

จัดหน้าสนามที่ว่าการอำเภอขวาวสินรินจังหวัดสุรินทร์
การแข่งขันมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดห้าทีม
ทีมละไม่เกินห้าคนแบบไม่จำกัดเพศเลย
ใช้เวลาการแข่งขันยี่สิบนาที
ทันทีที่คณะกรรมการให้สัญญาณเริ่มการแข่งขัน

แต่ละทีมงัดออกมาเลยค่ะลีลาท่าทางทั้งเต้นทั้งตำสุดเหวี่ยงกันไปเลยแบบนี้
บางทีมลงทุนนะนอนเป็นฮานุมานคุกฝุ่นเลยคุณ
ตีรังกงตีรังกากันสุดฤทธิ์ค่ะคุณค่ะ
บางทีมก็โชว์ลีลาแบบบูเหมือนกันนะ

จบการแข่งขันแต่ละคนโอ้โหหมดแรงแต่ไม่หมดใจนะจ๊ะ
คือคณะกรรมการก็จะมาเดินชิมส้มตำของแต่ละทีม
ชิมกันไปเผ็ดชาอร่อยกันไป
แต่ละทีบอกเลยเผ็ดจัดจ้านรสแซ่บถึงใจ

และเป็นฝ่ายชนะเลิศได้แก่
ได้แก่
ได้แก่
บอกชื่อทีมเถอะ เขาดีใจไปแล้ว ทีมไหนคะ ทีมโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ตำบลบึงจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งทุกทีมที่ลงแข่งจะได้รับโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรกลับบ้านไปด้วยนะคะ
อย่างการแข่งขันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันนะสำหรับการแข่งขันส้มตำลีลาเนี่ย
แต่ละพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะจัดกันที่แตกต่างกันออกไปแต่ ก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือการโหออกสเต็ปการตำแต่รสชาติส้มตำก็จะต้องอร่อยด้วย ถือว่าเออ จริง
กีฬาแต่ละคนไม่ธรรมดาอาสมได้รับรางวัลแล้วล่ะ